อยากให้ปรองดองเสร็จเรียบร้อยเลยใช่ไหมฮะ?

เชื่อผมพี่น้องประชาชนก็ต้องเห็นด้วย

แล้วก็ดูตอนนี้สถานการณ์มันเป็นอย่างนี้ถูกไหม
สิ่งที่จะให้เกิดความปรองดองบ้านเมืองสงบเรียบร้อยได้
ทันทีนะคุณประยุทธ์ลาออกจากแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคพลังประชารัฐซะ ครับ
นะครับเท่านั้นแหละทุกอย่างจบคุณประยุทธ์ยอมไหม
ถามอย่างนี้คุณประยุทธ์ยอมไหมครับนะเนี่ยคุณประยุทธ์เนี่ยคือตัวปัญหาของบ้านเมือง
ทำตัวเป็นเทวดา ไม่ยอมให้ตรวจสอบ นะอย่างผมนะทุกท่านเนี่ยนะฮะ ครับ ครับ
จะลงสมัครได้นะ ถูกกกตตรวจสอบหมด ถูกไหม อย่างผมสมาชิกถูกต้องไหม อืม ครับอื
เป็นหัวหน้าพรรคถูกต้องไหมมีมติไหมนะครับอ้าวพรรคเสนอไปชื่อเป็นนายกรัฐมนตรีของพรรค
มีมติตรวจสอบถูกต้องไหมถูกตรวจสอบหมดนะนี่แค่นั้นนะ
ลูกพรรคผมที่ผมส่งสมัครสามร้อยห้าสิบคนนะฮะและอีกร้อยคนปฏิริษีถูกตรวจสอบหมด
ครับ อ่าของผมมีประกาศไม่รับรอง นะสี่คน นะครับแล้วก็ยังร้องศาลอยู่ ก็เกือบจะเสร็จแล้วล่ะ สี่คน อืม
ส่วนปฏิริษีนะก็ไม่รับรองสองก็ได้มาหนึ่งก็หลุดไปอีกหนึ่ง โอ้ทุกคนถูกตรวจสอบหมด ครับ

เอาแค่ประกาศว่าจะไม่ใช่มสี่สิบสี่ไม่ใช่อำนาจรัฐไม่ใช่งบประมาณไม่กล้าทำเลย
ไอ้นั่นมันมันก็ไม่จบใช่ไหม เอาให้จบเลยเนี่ยคือลาออกไปซะ อ่า
ไม่กล้าแล้วพี่ นะครับแล้ว แล้ว แล้วฝ่ายประชาธิปไตยจะอภัยโทษให้ค่ะทั้งประสานอันนี้คือสูตรสำเร็จที่